ต่อกันที่ดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทค่ะ
ก็เชิญชวนคนรุ่นใหม่นะคะร่วมกันโชว์ไอเดียสร้างสรรค์
ออกแบบโลโก้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะพร้อมกับส่งเข้าประกวดค่ะ
ซึ่งเป็นชื่อย่อของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะและก็ต้องมีตราสัญลักษณ์ที่สามารถถ่ายทอดภาพลักษณ์ที่ส่งเสริมกีฬา
มีความทันสมัยสวยงามชัดเจนแสดงถึงอัตลักษณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผู้ชนะการประกวดก็จะได้รับเงินรางวัลสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะคะพร้อมกับใบประกาศนียบัตร
ซึ่งสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ
ส่วนค่ำคืนวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ
ถ่ายทอดสดค่ำคืนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ติดตามนะคะ สแตมแฟร์เทคค่ะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยนะคะรุ่นอะตอมเวทนะคะ
อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดกันค่ะ